อยู่ดีก็ลูกปัดตกใจหมดเลยลูกปัด

ปีสี่แปดนู่นน่ะกี่ปีแล้วล่ะ

นางสวยเลยแหละตอนนั้นแบบคนยังไม่คนยังไม่รู้เลยว่านางไป

ออกมาแฉพฤติกรรมคนบันเทิงเก้งกวางระมั่งมังผาเป็นเกย์เนี่ย
ที่ครั้งหนึ่งเคยไปมีเซ็ก

แสดงบ้านคุณนี้ต้องต้องใหญ่

โดยระบุว่าการกระทำที่แย่กว่าโควิด
ก็คือการทำอับปรี
ในห้องน้ำของห้องพระบ้านฉันนางว่าอย่างนั้น
แถมยังห้อยกางเกงในไว้เป็นหลักฐาน

สุดท้ายก็ทำสำนึกขอโทษกลับบ้าน
แต่ทุกครั้งที่เจอก็ช็อตใส่ฉันตลอด

เชิดใส่ฉันมากที่แย่ที่สุดคือ

แล้วมันลุกหนีเด่นเด่นเด่น
และเป็นการไม่ให้เกียรตินักแสดงอย่างฉัน

เอาล่ะสุดแล้วแต่เลยนะคะ

ไหนกว่าจะเก็บหอมรอมฤทธิ์นะฮะค่อยๆอัญเชิญพระที่เชิญอาจารย์มาทำพิธีเปิดห้องพระนี้
แล้วเธอเป็นใครมาทำสกปรกนะแล้วก็เชิญเชิญใครจะเอาก็เชิญเถอะค่ะ
ขออย่าได้เจอกันอีกเลยเกลียดถ้าฉันย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่เดินแบบกับมันในงานนั้น
คือใครวะ จุดเริ่มต้นที่ต้องออกมารู้จักกับคนเพอร์เจอร์คนบ้าวงเล็บ
ฉันยังจำวันที่มันโปรยเงินแบงค์พันธุ์แล้วพูดว่าฉันไม่อยากดัง
ฉันไม่อยากเป็นคนของประชาชนในเวลาเจ็ดโมงเช้า
ในวันที่ยังไม่ดังถึงวันนี้อ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ก็เขาบอกว่า ก็ตอนนี้คือไม่รู้ว่าเป็นพระเอกไหมแต่คือเป็นเก้งกวางด้วยกันหรือว่าเป็นพระเอกไม่รู้แต่หมายความว่าพาคนเนี้ยผู้ชายเพศชายคนนึงเนี่ย เข้าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วตัวเขานี่รู้สึกว่าหลังๆมาแบบเชิดรถใส่เมื่อก่อนเคยรู้จักกัน แต่พอวันหนึงแบบเหมือนไม่รู้จักกันนะก็เลยแบบมาพูด มาแฉ โกรธ อ่า เใช่ป่ะ เออ อืม ก็คือบอกว่าคน คนคนในวงการบันเทิงที่เป็นเก้งกวาง ตอนนี้เชิดใส่นาง แล้วก็เอาเงินมา โปรย ชิดใส่นางอ่า ถูกเอาเงินมาโปรยคือแบบเมื่อก่อนเคยพูดว่าฉันไม่อยากจะดังหรอกไม่อยากเป็นคนของประชาชนแต่วันนี้พอดังแล้วก็ ลืมเชิดใส่ทุกคนที่เคยรู้ แล้ว
อะไรอย่างนี้ซึ่งเขาก็ไปตามหาว่าเก้งกวางคู่นั้นเป็นใครลากใครไปกินอย่างเงี้ยค่ะ อืมอะ